ปัญหานี้ก็เหมือนกันค่ะครูแฉครูด้วยกันเองนะคะ
คุณครูคนนึงบอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับจิตสำนึกที่มันไม่มีเลย

มีตั้งแต่ไล่ทำร้ายเด็กนักเรียนด้วยวิธีรุนแรง
เตะทั้งถีบทั้งตีเหยียบบาก็มี
หรือเอาเงินกองทุนที่ผู้ใจบุญบริจาคมาให้กับเด็กยากไร้เนี่ย
เอาไปเที่ยวไปร้องคาราโอเกะ

คนที่ทำนี่คือเป็นครูที่ เป็นครูค่ะเป็นครูที่โรงเรียน
นี่คือคุณเพชรรัตน์นะคะเธอเป็นครูที่มีตำแหน่งรักษาราชการ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แมะที่จังหวัดเชียงใหม่
บอกไม่ไหวแล้วจะเปิดหน้าก็เปิดขอแฉหน่อยเถอะ
มีครูและบุคลากรในโรงเรียนบางคนทำหน้าที่แบบไร้จิตสำนึก
เราส่งผู้สื่อข่าวไปพูดคุยค่ะเธอก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาเปิดให้ดูเลย
บอกลองดูนะครูผู้ดูแลหอพักเนี่ยถือไม้เรียว
ถือไม้เรียวสอบสวนความผิดเด็กนักเรียนสี่คนลักษณะท่าทางเนี่ยเหมือนข่มขู่
ประเด็นปัญหาคือขนมในห้องพักครูถูกขโมยไป จะเห็นว่ามีการพูดจาให้เด็กนั่งแล้วก็พูดข่มขู่
เขาบอกว่ามีการเอาเท้านี่ไม้เรียวนะเอาเท้าเหยียบนี่เห็นไหมเหยียบไม่ได้เหยียบ
ใช้ว่า เหยียบแล้วก็ถีบเลยให้น้องล้มเหยียบที่ไหล่แล้วถีบจนเขาล้ม
อีกคนนึงข้างโดนไม้ตีค่ะนี่นี่เอาไม้ชี้แล้ว เหยียบคนแรกล้มเสร็จปุ๊บ
เอาไม้ตีคนข้างอีก นี่เงื้อแล้วขออนุญาตหยุดภาพนะคะแต่เขาตีจริงๆ
ตีเสร็จปุ๊บเตะจนน้องคว่ำไปอีกคนนึง พอตีเสร็จเตะน้องอีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้า สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก นะคะ
คุณเพชรรัฐเล่าอีกว่าหลังเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้น้องปสามที่อยู่ในคลิปหนึ่งในสองคนนี้เนี่ย
หวัดภาวะหนักจนไม่กล้ามาโรงเรียนอีกเลยหนีกลับไปอยู่กับมูลนิธิเอกชนที่อุปการะอยู่ก่อนหน้า
นอกจากนี้ครูคนที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยเคยเคยลงโทษนักเรียนชายคนหนึ่ง ด้วยความรุนแรงแบบนี้
แต่กลายเป็นการลงโทษผิดคนค่ะเมื่อตุลาคมปีที่แล้วเด็กคนนั้นกลัวคือวิ่งหนีเข้าป่าไปเลยอะ
หายไปเลยก่อนจะยอมกลับมาเรียนทีหลัง
อกจากความรุนแรงแล้วที่ต้องมีการตรวจสอบเรื่องการเบิกใช้เงินนี่ก็เหมือนกัน
ครูในโรงเรียนมีการเบิกเงินกองทุนช่วยเหลือเด็กที่มีผู้ใจบุญบริจาคมาให้อะ เอาไปใช้ส่วนตัว
ก๊อกแรกอ้างบอกว่าเบิกไปใช้ราชการที่ภูเก็ตเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีค่าตัวเครื่องบินค่าที่พักอาหารเหมารถน้ำมัน สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท
แต่จริงแล้วแค่เป็นการเดินทางไปส่งผู้บริหารระดับเขตคนหนึ่งโดยที่ไม่มีหนังสือไปราชการตามระเบียบด้วย
นี่ค่ะเขามีบินมากางให้ดูด้วย
อีกก้อนหนึ่งบอกว่าขอเบิกไปซื้อโซลาเซลที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แต่ตรวจสอบดูเอ๊ะ ที่บาคาราโอเกะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ตรงนั้นเขาขายโซลาร์เซลล์กันด้วยเหรอ
ทำไมมีเงินส่วนหนึ่งถูกใช้จ่ายที่นั่นตั้งหมื่นห้า
แล้วเงินที่ครูเหล่านี้เอาไปใช้เนี่ยเป็นเงินบริจาคในกองทุนที่มีอยู่ประมาณสองแสนกว่าบาท

คุณเพชรรัฐบอกว่าที่เอามาแฉเนี่ยเพราะรู้สึกแย่
ที่ต้องเห็นเด็กที่บางทีน้องอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสฐานะทางบ้านยากจน
มีผู้ใจบุญเขาอุตส่าห์บริจาคเงินมาเพื่อให้น้องได้มีอนาคตการศึกษามีชีวิตที่ดีขึ้น
ก็กลับมาถูกเอาเปรียบถูกทำร้ายอยู่แบบนี้
เสียโอกาสในการออกนอกระบบการศึกษาอีก

เทอมเนี่ยน่าจะมีเงินนอกอยู่ประมาณสองแสนกว่าค่ะ
เปิดเทอมมาเหลือสามหมื่นค่ะหนูก็ยอมไม่ได้เพราะเงินบริจาคไม่ไม่ถูกต้องเลยอะ
เขาเอาให้เด็กตอนนั้นก็แบบเครียดก็แบบ กลัวว่าอนาคตจะโดนเด้งไหมจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้า
แต่พอมาวันเนี้ยพอมาวันเนี้ยมันมันรวมถึงเรื่องการเงินเรื่องเรื่องอะไรต่างๆนานาเรื่องของระบบอุปถัมภ์ของเขา
เรื่องที่เกิดขึ้นผู้สื่อข่าวบอกว่าแม้จะยังไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
แต่พลตำรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
สั่งการให้ตำรวจสพเชียงดาวตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
แล้วก็พร้อมให้การช่วยเหลือผู้ปกครองเด็กหรือว่าคุณครูเพชรรัตน์ตามกรอบกฎหมายด้วย
ถ้าคุณครูในคลิปต้องการชี้แจงเราก็อยากฟังเหมือนกันค่ะก็สามารถชี้แจงได้
กับการที่จะต้องย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพเหมือนกัน
คือขอเคลียร์ให้จบเรื่องเพื่อแลกกับการย้ายกลับมากทม ใช่
นั้นเองเหรอ จะเคลียร์แค่นี้จริงเหรอแล้วแล้วเด็กที่โดนถีบทำร้ายอะ ใช่
แต่นี่ไงคะล่าสุดเนี่ยผู้ว่ารู้เรื่องแล้ว
ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คุณนิรัตนพงศิษฐิถาวรนะคะ
สั่งให้ทางผอที่รับผิดชอบในพื้นที่เนี่ย
ดูแลแล้วก็สอบพฤติกรรมครูเลย ให้ดูว่าครูคนนี้
ที่ทำโทษนักเรียนเกินกว่าเหตุนี้เนี่ยจริงไม่จริงอย่างไร
สอบข้อที่จริงมาให้เร็วที่สุดแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ถ้าพบความผิดก็จะลงโทษตามระเบียบ
เพื่อที่อยากจะให้เชียงใหม่เป็นเมืองที่ปลอดภัย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานศึกษาแล้วก็ยืนยันว่าไม่สนับสนุน
การใช้ความรุนแรงกับเด็กและเยาวชน
แล้วก็ชื่นชมคุณครูที่ออกมาเปิดเผยข้อได้จริงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบว่าจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ